ญ่นะครับ อ่านยังไงดีคุณข่าวใหญ่ก็ อ่านยังไงดีอะ
อ่านใหญ่ดีครับคุณ อ่านใหญ่แต่ว่าไม่อยากออกตัวแรงมากไป
เพราะว่ารอบที่แล้วก็ออกตัวแรงมากไปรอบนึงแล้ว

รอบนี้คือเราก็ต้องบอกนะเรายังไม่เจอหน้า
ยังไม่ได้สอบถามคนที่ถูกรางวัล
ใช่ฮะ เจอแต่คนที่เขาขายลอตเตอรี่ให้
และเขายืนยันเขา confirm ว่าผมไม่ใช่พีชสองแน่นอน
ผมเฮียเปี๊ยกครับผมชื่อเฮียเปี๊ยก

แล้วผมก็ขายลอตเตอรี่แล้วมีคนถูกจริง
ใช่ อยากฟังไปฟังกันเลยค่ะ เอาว่าที่ไหนก่อนละกัน อยากฟังเรื่องนี้แล้ว
แผงนี้เผื่อใครจะไปซื้ออีกนะคะ
เป็นร้านโชคดำเนินอยู่ตลาดบ้านห้วย
เขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ
เขาก็มีการโพสต์นี่แหละเป็นผู้โชคดี
คือโพสต์ว่าผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งชุดใหญ่สิบห้าใบ
เขาโพสต์แบบนี้คนดวงมหาเห็ง
ซื้อลอตเตอรี่ชุดใหญ่ สิบห้า ใบหมายเลข สี่
ถูกรางวัลที่๑งวดวันที่๑ตุลาคม
รับเงินก้อนโตเก้าสิบล้านบาท
โอ้โหโพสต์แบบนี้ไปเราก็โอ้โหเก้าสิบล้านมาอีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะทีนี้คนก็แชร์กันเยอะเลยนะคะ
คนแสดงความคิดเห็นแล้วก็บอกว่าอ๋อ
คนที่ได้รางวัลคนที่ถูกรางวัลไป
เศรษฐีใหม่คนนี้ เขายังไม่ได้มาแสดงครับ
ตัวแต่ก็ไม่แน่นะคนที่เป็นข่าวดัง

แต่เอาที่แน่นะคนที่มาติดตามข้อความตรงนี้

อยากรู้ไงคุณว่าเศรษฐีใหม่ดวงเห็งรายนี้เป็นใคร

สองอยากรู้ว่าเรื่องนี้จะลวงโลกอีกหรือเปล่า
ต้องบอกก่อนนะคุณว่าที่ทางเพจของตลาดวังสะพุง

มันเหมือนจะยืนยันได้ด้วยหรือเปล่า
คือเขาโพสต์ว่าแหล่งที่มาตลาดวังสะพุง
คนที่ถูกบ่รู้ครับ ลูกค้าเยอะจำบ่ได้
แต่มีสลากแน่เขาเหมือนยืนยันกันแบบนี้นะ
ค่ะทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปเลย
ไปที่แผงขายลอตเตอรี่โชคดำเนินของเฮียเปี๊ยกเนี่ยนะคะ
ตอนเจอหน้าผู้สื่อข่าวเฮียเปี๊ยกแกอารมณ์ดีอะค่ะ
ดียิ้มแย้มแจ่มใส ยิ้มแย้มแจ่มใสเลย
แล้วก็บอกจะมาคุยเรื่องนี้จะมาสัมภาษณ์เรื่องนี้ใช่ไหม
ผมจะบอกให้ว่าคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งได้รับเงินเก้าสิบล้าน

แล้วก็บอกเฮียเปี๊ยกให้ข้อมูลหน่อยได้ไหม
ไม่บอกชื่อเสียงเรียงนามก็ได้บอกหน่อยว่าเขาเป็นใครยังไง
ก็บอกว่าอ๋อคนนี้เขาเป็นนุ่มชาวลาว
นั่งรถเบ้นหรูมาจอดหน้าร้านผม

โดยเฉพาะเลขชุดรางวัลที่หนึ่ง สิบห้าใบ
แล้วก็ยังมีซื้อเลขที่ข้างเคียงอีกด้วยนะ
แล้วถามว่าเฮียเปี๊ยกเขาซื้อเลขอะ
คือได้สังเกตไหมว่าเขาไปได้เลขเด็ดมาจากไหนยังไง
เฮียเปี๊ยกบอกว่าเลขสี่สามเนี่ยเขาซื้อจากทะเบียนรถเบนท์สปอร์ตของเขาเอง
เฮียเปี๊ยกก็จำได้เฮียเปี๊ยกบอกวันที่เขาขับรถเบนท์สปอร์ตมา

ส่วนลูกค้าที่มาซื้อคนนี้เป็นคนลาวเป็นเศรษฐีอยู่แล้ว

เปี๊ยกบอกว่าผู้ชายส่วนใหญ่ผู้หญิงเขาไม่ซื้อรางวัลชุดใหญ่ขนาดนี้หรอก
แล้วบอกด้วยนะคะว่าพอรู้ว่าถูกรางวัลแล้ว
คนที่ซื้อเนี่ยชาวลาวเนี่ยยังโทรศัพท์มาบอกเฮียเปี๊ยกเลย
เฮียเปี๊ยกบอกส่วนจะให้ผมไปตามหรือให้ลูกค้าเปิดตัวนั้นเป็นสิทธิส่วนบุคคล
เฮียเปี๊ยกเองก็ไม่สามารถจะไปก้าวไก่ได้นะป่านนี้ลูกค้าคงไปขึ้นเงินเรียบร้อยแล้วล่ะ
แต่เฮียเปี๊ยกยืนยันว่ามีคนถูกรางวัลที่หนึ่งรับเงินเก้าสิบล้านบาทแน่นอน
ถูกรางวัลข้างเคียงอีกสามล้านบาทเพราะเฮียเปี๊ยกบอกแบบนี้
บอกว่าเขาซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลหมายเลข

หกสี่สาม ไป สิบห้า ใบ

ยังมีต่ออีกคือซื้อเลขชุดรางวัลข้างเคียง
ไปอีกชุดละสิบห้าใบเป็นสามสิบถูกไหม
สิบใบนะฮะแล้วรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมันได้รางวัลละแสน
ถ้าซื้อไป๓๐ใบก็จะรวมอีก๓ล้านบาทนะครับ
ดังนั้นก็จะได้เก้าสิบสามล้านบาทนะครับ
เฮียเปี๊ยกบอกว่าเออแล้วก็มีคนที่ตั้งข้อสงสัยนะฮะ
ว่าในรูปถ่ายพื้นของแผงลอตเตอรี่ของเฮียเปี๊ยก
มีทั้งสีแดงและสีเขียวนั้นเฮียเปี๊ยกอธิบายยังไงดี
เฮียเปี๊ยกก็บอกแผงของร้านที่วางลอตเตอรี่เนี่ย

ส่วนกรณีที่นำป้ายหลากสีทั้งสีเหลืองสีม่วงสีแดง
แปะติดในชุดรางวัลเป็นหลากสี
เพื่อให้ลูกค้าชอบสีไหนก็เลือกสีนั้น
คือบางอย่างมันเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะ

บางคนดูแบบเรื่องของสีมงคลว่าฉันจะเอาสีเขียวสำหรับวันนี้อะไร
ใช่นะฮะเฮียเปี๊ยกก็อธิบายแบบนี้
ส่วนข้อสงสัยว่าร้านของเฮีย
จะเป็นพีชสองจอมลวงโลกหรือไม่
เฮียเปี๊ยกบอกยืนยันไม่เป็นแบบนั้นเด็ดขาด
เฮียเปี๊ยกชื่อเฮียเปี๊ยกไม่ได้ชื่อพีชนะฮะ
ไม่เป็นความจริงเฮียไม่ได้ลวงโลก
เลขชุดดังกล่าวเฮียรับมาจากตลาดวังสะพุงจังหวัดเลยครับ
ใช่ค่ะแต่ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีคนออกมาแสดงตัว
หรือว่ามาแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานอะไร
แต่เราก็ต้องไปสอบถามคุณเราก็ไปสอบถามทางกองสลากหน่อย
เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นข่าวใหญ่มันคืออะไร

ใช่ค่ะพันตำรวจเอกบุญส่งจันทรีศรีนะคะ
รองผู้อำนวยการกองสลากกินแบ่งรัฐบาลก็บอกบอกว่าตอนนี้
ยังไม่มีคนมาขึ้นรางวัลที่หนึ่ง สิบห้าใบรวมเป็นเงินเก้าสิบล้านบาท

แต่อย่าลืมไงเพราะมันขึ้นได้สองปีถูกไหม

แล้วก็ยังไม่มีใครมาขึ้นรางวัลข้างเคียง
ตามกระแสข่าวที่เกิดขึ้นจากคนขายสลาก
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าผู้ถูกรางวัลคือใคร
ต้องติดตามผู้ถูกรางวัลให้มาขึ้นเงินก่อน
ทีนี้ก็ถามทางด้านรองผอไปด้วยนะคะว่า
แล้วถ้าเกิดเขาเป็นชาวลาวมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า

เราเคยได้ยินชาวพม่าชาวลาวถูกรางวัล

ชาวพม่าถูกรางวัลที่หนึ่งชาวลาวก็มีเหมือนกัน
แต่สังเกตอย่างหนึ่งคือส่วนใหญ่ที่ถูกรางวัลเนี่ย
ก็จะไปในพื้นที่ของที่อุดรแล้วเป็นเพื่อนบ้านเนี่ยเข้ามาซื้อเยอะ ครับเหรอเออนะฮะ
ว่าเราจะซื้อกับแผงไหนเราถึงจะถูกรางวัลใหญ่กับเขาบ้างเนาะ

เพราะว่าพอมันเป็นข่าวใหญ่แล้วไงมันก็ต้องไปตามกันต่อ
จำได้ไหมตอนพีชก็เป็นข่าวใหญ่แบบนี้แล้วค่อยแกะรอยแกะรอย
คือเราไม่ได้บอกนะว่าอันนี้มันจะเท็จจริงยังไง

เราเล่าตามคำยืนยันของเฮียเปี๊ยกเขา
ก็ต้องรอติดตามความคืบหน้าต่อไป

หรือว่าฟังข่าวแบบนี้ต้องใจเย็นระมัดระวังไว้นิดหนึ่ง